เขาถูกตามล่าคือเขาไปใช้ขวดเนี่ย

อายุสิบหกปีลากไปข่มขืน
ท่อระบายน้ำโชคดีมีคนเลี้ยงปลา

เขาปิดเมืองสองแควร์ตามล่า
หึกเดนคุกคนนี้นะฮะ

บริเวณใต้เชิงสะพานนะเรสวนฝั่งตะวันตก

วรมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่ครับ

ทั้งที่ปากที่ฟันก็หักด้วย
ศีรษะก็แตกเพราะว่าถูกทำร้าย
ด้วยการใช้ของแข็งตีเข้าไปหลายที

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ออกไปนั่งเล่น
อยู่ที่บริเวณริมน้ำหน้าวัดใหญ่

ทำธุระในตัวเมืองกับพี่ชาย
แล้วก็เพื่อนก็นั่งรอกันไป

มึนเมามานะฮะเดินเข้าไปคุย
หอกล้อเล่นกันแล้วก็พยายามจะลวนลามเธอ

แต่คนร้ายตามไปทำร้ายร่างกายต่อ
โดยใช้ขวดเหล้าตีเข้าไป

แล้วก็ลากเธอนะลากไปท่อระบายน้ำ

จนมีคนหาปลาที่เขาผ่าน

คนร้ายก็วิ่งหนีเข้าไปในท่อระบายน้ำ
กางเกงเอาไว้ตรวจสอบ
ในกระเป๋ากางเกงพบบัตรประชาชน

คือนายสมชายเย็นจิตหรือว่าหมึก

ตำรวจก็กระจายกำลังปิดเมือง

นายสมชายหรือหมึกโผล่ออกมาสิฮะ

พอเห็นตำรวจก็ย้อนกลับเข้ามาในท่อระบายน้ำใหม่
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามลงตามไป

พลเมืองดีแจ้งว่าเห็นนายหมึกกำลังว่ายน้ำ
อยู่ในแม่น้ำน่านแล้วคุณผู้ชมคือออกไปจาก
ท่อลงไปถึงแม่น้ำเลยนะ เออเหมือนในภาพยนตร์เลยนะฮะแล้วก็หนีไปอีกฝั่งหนึ่งตำรวจก็ไป
จับอีกฝั่งหนึ่งสุดท้ายจับกลุ่มได้ใน
ที่สุดนะฮะเกือบเกือบเจ็ดชั่วโมงในการปิดล้อมเนี่ยสอบสวนนาย

เขาเมาเหล้าขาวและผ่านไปเห็นผู้เสียหายนั่ง

ก็เลยไปชวนคุยแล้วก็ไปติดต่อหวังจะซื้อบริการคือเขาติดต่อซื้อบริการไหมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเขาว่าอย่างนั้น ขายไหม
ทางผู้เสียหายตอบตกลงเขาบอกอย่างนี้นะน้องผู้หญิงตอบตกลงก็เลยพากันเข้าไปที่ท่อระบายน้ำเพื่อหลบสายตาคน
หลังจากประกอบกิจทุกอย่างเสร็จได้ขอเงินคืนจากผู้หญิงคนนี้เนื่องจากว่าไม่สำเร็จความไคร่
แต่ว่าผู้เสียหายไม่ยอมด้วยความโกรธก็เลยชกไปที่หน้า
จากนั้นผู้เสียหายตะโกนขอความช่วยเหลือก็เลยหนีเข้าไปที่ท่อระบายน้ำแล้วก็ไหว้แม่น้ำข้ามฝั่งกระทั่งถูกจับได้
อันนี้เป็นคำให้การของคนก่อเหตุซึ่งไม่ตรงกันกับฝ่ายผู้หญิงนะครับ
จากการตรวจสอบประวัตินี่ไปพบนายหมึกนายสมชายเคยถูกจำคุกคดีข่มขืนเด็กอายุ สิบสาม ปีมาแล้วที่จังหวัดอุตรดิตถ์
จะพ้นโทษออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครั้งนี้ก็ถูกจับดำเนินคดีต่อไปนะฮะ